เรื่องของการเมืองกันนิดนึงละกันค่ะคุณผู้ชมเมื่อวาน
วันอาทิตย์ใช่ไหม วันหยุดนายกนิดไม่หยุดครับ
นั่งรถส่วนตัวไปไหนไปบ้านพิศนุโลก บ้านพิษนี่นี่ลงยมราช
รยากาศเมื่อวานค่ะช่วงเที่ยงแม้ว่าจะเป็นวันอาทิตย์วัน
แบบนี้เนี่ยนะคะ ก็มาถึงที่บ้านพิษณุโลกถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เข้าไป ทันทีที่ไปถึงเนี่ยนายกเศรษฐาก็เอาพวงมาลัยไปไหว้ที่รูปปั้นนารายณ์บรรทมศิลป์ตั้งอยู่บนแท่นศิลาในอ่างน้ำพุหน้าประตูบ้าน ตามชื่อเดิมของบ้านเลยบ้านบรรทมศิลป์ค่ะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์พระราชทานเป็นเครื่องหมายประจำตระกูล
ของบ้านค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนายกก็ไปสักการะ ศาลเท้าฮิรันพนาศูนย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านพิษณุโลก แล้วก็เดินชมรอบๆบ้านอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็นี่เข้ามาในตัวบ้าน อันนี้ตอนเดินชมรอบๆเนี่ยนะคะ ดูต้นไม้เป็นยังไงสวนเป็นยังไง แล้วพอเข้ามาในบ้านเนี่ยก็มาหารือกับหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช
ของผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติคือนายกเศรษฐาบอกนะคะบอกว่าดูรอบบ้านแล้วก็ยังโอเคอันนี้ตอนรองโจ๊กมาถึงเนี่ยนะคะบอกว่าบ้านสะอาดดูแลรักษาดีจะมาใช้บ้านพิษนุโลกเป็นที่ประชุมบ้างจัดเลี้ยงบ้างแต่ก็จะไม่ได้นอนที่นี่นะลองฟังนายกนิดค่ะ
บ้านเอากล้องก่อน เดินเดินเดินดูครับเดินดูครับก็โอเคครับ จะใช้งานงานในในงานพิเศษไม่ไม่ได้นอนที่นี่ครับไม่ได้นอนครับ ขาขาขาขาระวังระวังระวังไปก่อน จัดเลี้ยงครับ ดีครับเขาเขาดูรักษาดีครับนิดหน่อยครับ สภาพบ้านแล้วก็ พรุ่งนี้แถลงนโยบาย นี่ไงนายกก็ย้ำนะคะ ตอนที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกว่าไม่ได้นอนที่บ้านพิษณุโลกนะ
แต่ว่านักข่าวก็ไม่ได้ถามไงว่าแบบเอ๊ะนายกคะเป็นเพราะว่าคำล่ำลือหรือเปล่า
ที่บอกว่าบ้านพิศนุโลกผีดุอะไรนักข่าวไม่ได้ถามนะ
อาจจะไม่ใช่เหตุผลเรื่องนี้นะคุณผู้ชมแต่คืออย่างที่บอกค่ะว่านายกก็สั่งการ
ทำห้องพักไว้บนตึกไทยคู่ฟ้าที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วเพื่อความสะดวกไง
สมมุติว่าจะต้องนอนพักหลังจากที่แบบจะต้องทำงานดึกๆดื่นๆก็น่าจะใช้เวลาปรับปรุงห้องพัก
ในธรรมเนียบเนี่ยสักเดือนหนึ่งก็น่าจะแล้วเสร็จนะคะ ครับ นี่คือนายกคนที่สามสิบ